มาดูที่สมุทรปราการคุณผู้ชมค่ะแม่ค้าขายชานมไข่มุกค่ะ
เขาเล่าเรื่องนี้ให้ฟังเขาบอกว่าถูกผู้ชายคนหนึ่งหลอกซื้อชานมไข่มุก
แล้วก็ขนมสองร้อยชุดเป็นเงินสองหมื่นบาทนะคะ
ให้เอาบินเนี่ยไปยื่นรับเงินก่อนแล้วระหว่างทางเนี่ย
จกเงินส่วนต่าง เจ็ดพัน บาทจากมือพนักงาน
แล้วขึ้นรถมอเตอร์ไซค์หนีหายไปเลยค่ะ
เนี่ยค่ะอันนี้คือผู้ก่อเหตุนะคะตอนที่มาสั่งของช่วงเที่ยงวันที่ยี่สิบหกตุลาคมนะคะคือ
เป็นผู้ชายรูปร่างทวมอายุประมาณสามสิบห้าปี
ก็สั่งชานมไข่มุกกับขนมสองร้อยชุด
จากร้านแห่งนี้ที่อยู่หน้าห้าง
สาขาถนนศรีนครินที่สมุทรปราการนี่เองค่ะ
คุณอารยาเจ้าของร้านชานมเนี่ยบอกว่า
ผู้ชายคนนี้ขี่มอเตอร์ไซค์มาค่ะนะคะ
หลอกซื้อชานมไข่มุกกับขนมเป็นเงินสองหมื่นบาท
บอกให้เอาไปส่งวันนี้นะคะจะเอาไปเลี้ยงลูกค้าที่บ่อนการพนันแห่งหนึ่ง
แล้วก็ให้เธอทำใบเสร็จค่าชาค่าขนม
แล้วบวกเงินส่วนต่างค่าท็อปปิ้งเพิ่มอีก เจ็ดพัน
รวมทั้งหมดเป็น สองพัน เอ่อ สองหมื่นเจ็ดพัน บาท ครับ
ให้เอาเงินสดส่วนต่างใส่ซองแนบไปพร้อมกับใบเสร็จ
แจ้งรับเงินกับบ่อนการพนันได้เลย โอ้
พนักงานเขาก็เลยให้ทางร้านเนี่ยเขาเลยให้พนักงานเนี่ย
ขี่รถมอเตอร์ไซค์ตามผู้ชายคนนี้ไปวางบิน
ระหว่างทางผู้ชายคนนี้ดึงเอาซองเงินสด เจ็ดพัน บาท
จากมือพนักงานแล้วก็ขี่มอเตอร์ไซค์หนีไปอย่างรวดเร็วค่ะ
เขาก็ดึงเงินไปเลยตอนแรกเขายังไม่บอกเขาก็จอดก่อน
แล้วเขาก็ดึงเงินไปแล้วเขาบอกว่าเดี๋ยวเราไปรอตรงโน้นเลย
แต่น้องก็เลยบอกว่าไม่พี่บอกว่าอะไรอย่างนี้
แต่มันมันเป็นมิจฉาชีพอะเนาะมันก็บอกว่าเดี๋ยวไปเอาก๋วยเตี๋ยวก่อน
อะไรอย่างเงี้ยทีนี้น้องก็ขี่ตามนะแต่ตามมันไม่ทันอย่างเงี้ยค่ะมันก็ไปเลย
ทีนี้ก็เลย ก็เลยรู้ว่าอ๋อมันเป็นมิจฉาชีพที่ก่อเหตุมาแล้ว
ที่แบบอเมซอนสี่ร้อย โอ้โห
คือวิธีการหลอกลวงของเขามันจะซับซ้อนไง

แต่คืออย่างนี้ก็คือยังดีที่ยังไม่ได้ทำชานมไข่มุก
งั้นจะเสียวัตถุดิบไปอีกเสียต้นทุนตรงนี้ไปอีก
เขาบอกว่าเนี่ยยังโชคดีที่ยังไม่ได้ชงนะในวันนั้นนะคะ
ล่าสุดไปแจ้งความที่สพสมุทรปราการ
แล้วตำรวจรู้แล้วนะคะว่าเป็นใคร
เพราะว่าเคยก่อเหตุในลักษณะแบบนี้มาแล้ว
ตอนนั้นไปหลอกสั่งกาแฟที่คาเฟ่แห่งหนึ่งนะคะสี่ร้อยแก้ว
เขาก็โพสต์เตือนกันในโลกออนไลน์อยู่ในตอนนี้นะคะ
โอ้โหชัดเจนชัดเจนเลยคุณผู้ชม
ฝากตำรวจด้วยนะคะเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่สมุทรปราการนะคะ
ตามตัวมาดำเนินคดีหน่อยพ่อค้าแม่ค้าช่วงนี้ก็
ขายของได้น้อยอยู่แล้วนะคะเจอสั่งหนักอย่างนี้
แล้วโดนหลอกนี่เจ็บปวดจริงนะคะ
กรณีที่สั่งสี่ร้อยแก้วเราเคยนำเสนอข่าวนะ
ถ้าเป็นเจ้าเดียวกันจับให้ได้เลยนะฮะ